มาเริ่มดูกันที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนนะคะเป็นเหตุการณ์
ผู้หญิงอายุสักประมาณยี่สิบหกปีค่ะ

ธรรมเนียนไปสมัครเป็นแม่บ้านตามโรงแรมต่างในพัทยา

แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกชาวต่างชาติที่ไปเข้าพัก
คือหลังจากที่ไปสมัครเป็นแม่บ้านเสร็จปุ๊บ แขกเนี่ยเผลอออกไปนอกห้อง อาจจะไปธุระหรืออะไรก็แล้วแต่ฉวยจังหวะในช่วงที่แขกเผลอเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปในห้อง ไปขโมยทรัพย์สิน
แล้วก็เอามาขายมาเสพความสุขมาหาความสุข
แต่ตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
ถามว่าที่มาที่ไปของเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็สืบเนื่องมาจากมีนักท่องเที่ยวสัญชาติอเมริกา
เขาไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
ระหว่างที่เขาออกไปจากโรงแรมสักพักหนึ่งเนี่ย
คือโรงแรมตั้งอยู่ที่ซอยบัวขาวตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุง
พอออกไปสักพักแล้วก็กลับเข้ามาปรากฏว่าในห้องเนี่ย
มันมีร่องรอยการถูกรื้อค้นแล้วก็มีทรัพย์สินมีค่าต่าง
สร้อยคอทองคำแหวนเพชรเงินสกุลต่าง
มูลค่าก็สักประมาณสี่แสนกว่าบาท
ที่เก็บไว้ในห้องพักเนี่ยมันหายไปก็เลยพยายามที่จะรวบรวม
พยานหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องส่งให้กับพนักงานสอบสวน
เพื่อที่จะขอหมายสารไปออกหมายจับ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแจ้งความ
ตำรวจภูทรเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีก็ไปพื้นที่
ลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็มีการแถลงข่าว
การจับกลุ่มนางสาวพิมสิริบุญชูอายุ ยี่สิบหก ปีได้นะคะ
ซึ่งจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นสร้อยคอทองคำขาวหนึ่งเส้น
สร้อยคอนาคพร้อมจี้จำนวนหนึ่งเส้นและรถเก๋งหนึ่งคัน
ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะ
เนื่องจากว่าจำนวนด้วยหลักฐานบอกว่านำเงินที่ได้จากการกระทำผิดครั้งนี้ไปซื้อของกลางเหล่านี้มา
ถามว่าตำรวจเขาไปจับตัวนางสาวคนนี้ได้ยังไง
ก็ติดตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่ภูมิลำเนาของผู้ต้องหาก็คือที่นครสวรรค์
แต่ตอนที่จังหวะที่ตำรวจไปจับคือคลาดกัน
ญาติญาติก็เลยบอกตำรวจบอกว่า นางสาวคนนี้ก็คือนางสาวพิมสิริซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยหนีกลับมาอยู่ที่พัทยา
ตำรวจก็พยายามค่ะพยายามที่จะออกติดตามจับกลุ่มตัวมาตลอด
แต่ผู้ต้องหาเองก็คอยระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
มีการเปลี่ยนที่อยู่บ่อยคือไม่ให้ตำรวจจับได้ค่ะ
จนทราบว่าผู้ต้องหารายนี้หลบไปอยู่ที่ห้องเช่าในเขตท้องที่สพนปรือ
ตำรวจเขาก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบแล้วก็ที่สุดก็สามารถจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้

พอจับกลุ่มตัวได้ผู้ต้องหาก็คือนางสาวพิมสิริเนี่ยยอมรับว่าจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุลักษัพในโรงแรมต่างๆในเขตเมืองพัทยาหลายต่อหลายครั้ง
โดยจะทำทีค่ะทำทีว่าไปสมัครเป็นแม่บ้านของโรงแรม ใช้ที่อยู่ที่สมมุติขึ้นมาในการสมัคร
จากนั้นก็จะใช้จังหวะแล้วก็โอกาสที่ผู้เสียหายก็คือส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ
เผลอเข้าไปลักทรัพย์แล้วก็หลบหนีไป หรือถ้าเกิดว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าถูกจับได้ ก็จะมีการเจรจากับผู้เสียหาย
เพื่อขอชดใช้ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครมาร้องทุกข์ไงคะเธอก็เลยลอยนวล จนกระทั่งย่ามใจกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก อืม
จากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของผู้ต้องหารายนี้ก็มีคดีติดตัวมาด้วยนะคะคดียักยอกทรัพย์ของสน.ชนะสงครามก่อเหตุคือต้นปีที่ผ่านมา สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะครับ